กับบุคลิกขี้อายขี้อาย

เรียกได้ว่าสร้างสีสันความสนุกสนาน

นะครับ มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณต้มจืดร้อง
คุณต้มจืดร้องได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เป็นเพลงของคุณก๊อตนะครับจักรพันธ์อาพรบุรีนะ
ชื่อเพราะว่าเพลงรักคุณยิ่งกว่าใคร
เป็นเพลงลูกทุ่งที่เป็นเพลงตัวเอง

นะครับนะครับชื่อชุดว่าลูกทุ่งไทยแลนด์หนึ่งหลังจากที่คุณก๊อตนี่เขาประสบความสำเร็จจากการเอาเพลงเก่าลูกทุ่งเก่ามาร้องในชุดหัวแก้วหัวแหวนนะครับ
คำร้องโดยอาจารย์เขตอรันเลิศพิพัฒน์นะครับทำนองโดยป๊อกกี้และดนตรีโดยวิวัฒน์อินทกนกนะครับ
ก็เป็นเพลงที่สนุกสนานนะครับเป็นเพลงที่เต้นมัน
ค่ะทุกวันนี้ก็ยังนิยมใช้กันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องแบบว่าที่ไหนก็ตามนะที่มีวงลูกทุ่งเนี่ย
พี่ก๊อตก็ยังเป็นอันดับต้นที่คนเลือกเอามาร้อง
ใช่นะครับเพราะดูชื่อแล้วเนี่ย คนดนตรีทำงานกันเพียบเลยนะครับ
ดนตรีนี่มีการเรียบเรียงเสียงประสานมีอะไรกันที่มันสนุกสนานมาก
ค่ะนะฮะห้าพันแรกนั้นได้อะไรแล้วคะห้าพันแรกได้อะไรแล้ว
ได้อาหารแล้วครับ อาหาร สิบลูก ได้อาหาร นี่เป็นหนึ่งหมื่น
ได้สิบลูกแล้ว เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งสิบลูก เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับ สิบลูกครับ เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าครับ

มาถึงเพลงที่สามกันดีกว่าคุณต้มจืด ครับ
เพลงที่สามนี้ดับเบิ้ลแล้วนะครับเป็นสองเท่านะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทกันแล้ว
โอ้ยตั้งใจให้ดีนะครับเพราะว่า
ผ่านเพลงที่สามไปเพลงที่สี่นี่มันก็จะไปถึงครึ่งทาง
และอีกนิดเดียวเท่านั้นเองจะใกล้หลักแสนเข้าไปทุกทีที่เราต้องการนะ
ถ้าพร้อมแล้วตั้งสติตั้งใจให้ดีนะครับ
อินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ
อ้าบอกแล้ว
โอ้โห
ไม่รู้แล้วว่าเพลงอะไรแต่อิน
อินโทรนี้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากเลยนะฮะ

ที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

เล่นต่อนะครับเพราะว่าถ้าหยุดนี่ก็ได้แค่หมื่นเดียว

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ครับ ใช้ครับ หกแผ่นป้าย
มีตัวช่วยต่างกันไปนะมีตั้งแต่ว่ามีข้ามเพลงนี้ไปเลย ร้องผิดได้หนึ่งคำ โทรหาคนรู้จักฟังเพลงต้น ค่ะ

ท่อน ของคุณนะฮะก็คะเคล้ากันอยู่ในนี้นะครับก็ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ป้าย ร้องเพลงเก่งของคุณ
ไหน คุณต้มจืด

หรือว่าจะร้องเพลงใหม่หรือว่าจะใช้ตัวช่วยเพิ่มอีกหนึ่งตัวช่วยก็ได้ที่เหลืออยู่

คุณต้มจืดอินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนนี้กับเพลงเดิมอันไหนยากกว่ากันครับ พอกันครับ พอกันมีอีกหนึ่งตัว
อกให้คุณส้มจืด มีอีกหนึ่งแผ่นป้ายถ้าอยากจะเลือกเพราะตอนนี้ออกไปแล้วนะครับเปลี่ยนเพลงกับร้อง
เพลงเก่งของคุณและ ได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ค่ะ อืมใช้ไหมใช้ไหม จะ ใช้หรือ ไม่ใช้ครับ ใช้หรือไม่ใช้ ถ้าไม่ชัวร์แนะนำ ให้ใช้ ค่ะ ถ้าไม่ชัวร์ใช้เถอะ เพราะว่ายังไงต้องเล่นแล้วอะถ้าเกิดต้มจืดไม่ชัวร์คือต้องต้องใช้อะถ้าไม่ใช้เดี๋ยวร้องผิดไปเสียดายแย่เลย ใช้ครับ ใช้ครับ ใช้ครับ เป็นผมผมก็ใช้ใช้ไปเลยใช้หมดไปเลยเบอร์หนึ่งเลือกไปแล้ว เบอร์หก
เลือกไปแล้วเหลือสอง สาม สี่ ห้า ลูกแต่เจ้า

มาถึงเพลงที่สามตกลงใจว่าจะ
เล่นต่อนะครับเพื่อชิง สองหมื่น บาทนะครับแล้วใช้ตัวช่วยจาก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับเปิดหมดเลยสามแผ่น และจะใช้ตัวช่วยสองแผ่นแผ่นแรกก็คือร้องผิดได้หนึ่งคำ นะครับ เกลี้ยง ค่ะ
และเพลงเก่งของคุณตัวช่วยที่เปลี่ยนเพลง
คุณไม่ใช้ ตอนนี้เพลงเก่งก็คือร้องเพลง ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวันนะครับและสามารถร้องผิดได้หนึ่งคำด้วยจะถือว่าคุณไม่ร้องผิดและผ่านเพลงที่สาม นะครับตั้งใจให้ดีๆนะครับตอนนี้มีหน้าที่อย่างเดียวคือห้ามผิดพลาดเด็ดขาด โอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ครับ ครับ

จะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทางคือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามา ปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน
จะรอวันนั้นรอวันที่ฝันเป็นจริง
ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน
มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน
ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน
ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี
ขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิตในยามที่มีวันนั้น

ไม่มีขาดตกบกพร่อง
อันนี้ต้องบอกเลยนะคะฟังแบบว่าฟังคุณต้มจืดร้องอยู่
เหมือนแบบสมูทอะเหมือนยืนกินสมูตตี้กินทีอยู่อะแบบว่า
สมูทมาก ไพร้อเหลือเกิน สมูทจริง นะฮะ
มาดูกันนะครับว่าคุณต้มจืดจะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณต้มจืดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่สามนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ
คุณต้มจืดร้อง
ร้อง
เอาเข้าแล้วสิครับโจทย์เพลงที่สามนี้ถือว่าหินกันเลยทีเดียวสำหรับคุณต้มจืด
เพราะว่าต้องใช้ตัวช่วยที่มีอยู่ทั้งสามตัวจนหมดเกลี้ยง
ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำ

และตัวช่วยได้ร้องเพลงเก่ง
งานนี้คุณต้มจืดจะผ่านเพลงที่สามนี้ไปได้หรือไม่
รอฟังเฉลยช่วงหน้า